ตลอดระยะเวลา แปดสิบสาม ปีที่ประเทศไทยมีรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด
มีสถิติและตัวเลขที่น่าสนใจหลายอย่างนะคะ
โดยเฉพาะจำนวนของรัฐธรรมนูลที่มากถึง สิบเก้า ฉบับ
เฉลี่ยก็คือ สี่ ปีใช้รัฐธรรมนูญหนึ่งฉบับนะคะ
ไปดูเรื่องนี้จากคุณพิรวัตรอัธนาคค่ะ
คุณผู้ชมครับตลอด แปดสิบสาม ปีของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย

จากเดิมนะครับที่เราเคยใช้ชื่อประเทศว่าสยาม
ก่อนจะเปลี่ยนมาใช้ชื่อว่าประเทศไทย
เรามีรัฐธรรมนูญรวมทั้งสิ้น สิบเก้า ฉบับ
ที่ถูกประกาศใช้ในประเทศไทยครับ
หรืออาจจะพูดได้ว่ารัฐธรรมนูญหนึ่งฉบับนั้น
จะมีอายุการใช้งานเฉลี่ยประมาณ สี่ ปีเศษๆครับ
ในรัฐธรรมนูญทั้ง สิบเก้า ฉบับ มีเพียงแค่ สี่ ฉบับเท่านั้นนะครับ
ที่มาจากตัวแทนของประชาชนอย่างแท้จริง
ทั้งจากสภาผู้แทนราษฎร และสภาร่างรัฐธรรมนูญครับ
ประกอบไปด้วย ฉบับถาวรในปี

และสุดท้ายคือฉบับถาวรในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับถ้าหากว่าเรานับรัฐธรรมนูลที่ถูกฉีกทิ้ง
โดยคณะรัฐประหารซึ่งทำการยึดอำนาจการปกครอง
เราพบว่ามีจำนวนมากถึง แปด ฉบับจากทั้งสิ้น สิบเก้า ฉบับนะครับ
นอกจากนี้เรายังพบอีกว่า รัฐธรรมนูญที่ถูกร่างขึ้นมาในสถานการณ์พิเศษ
หรือเป็นรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว มีทั้งสิ้น เก้า ฉบับครับ
และสำหรับรัฐธรรมนูลที่มีการร่างขึ้นมาโดยคณะรัฐประหาร
หรือองค์กรที่มาจากเครือข่ายการยึดอำนาจการปกครอง
มีรวมกันทั้งสิ้นแล้วจำนวน สิบสี่ ฉบับครับ
สำหรับรัฐธรรมนูญฉบับถาวรที่มีการประกาศใช้ในประเทศไทย
รวมทั้งสิ้นแล้วคือ สิบ ฉบับครับ
คุณผู้ชมครับหากเราย้อนกลับไปในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับ
จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชมาสู่การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมี

เราพบว่ากฎหมายสูงสุดที่ใช้ปกครองประเทศ มีเพียงแค่หนึ่งฉบับเท่านั้น
นั่นก็คือพระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราว ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับรัฐธรรมนูญที่มีอายุการใช้งานมากที่สุดในประเทศไทยนะครับ
นั่นก็คือรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามฉบับปี สองพัน
มีอายุการใช้งานนานถึง สิบสาม ปีกับอีก ห้า เดือนครับ
เริ่มใช้เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม ปี สองพัน
และถูกยกเลิกเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมปี สองพัน
ส่วนรัฐธรรมนูญที่มีอายุการใช้งานน้อยที่สุดในประเทศไทยนั่นก็คือ
พระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรสยาม ฉบับปี สองพัน
มีอายุการใช้งานเพียงแค่ ห้า เดือนกับอีก สิบสาม วันเท่านั้น
เริ่มใช้คือ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ปี สองพันสี่
และถูกยกเลิกเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นเองครับ และทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวทางการเมืองในวันนี้นะคะ ติดตามประเด็นข่าวอื่นๆเพิ่มเติมจากทั้ง